ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเหตุทำร้ายร่างกายน้าอายุสามสิบเก้าทำร้ายร่างกายหลานอายุเก้าขวบอ่วมเลยค่ะ
ปรักปรำหลานว่าหลานเนี่ยขโมยกุญแจไปแต่จริงแล้วเนี่ยหลานไม่ได้ขโมยค่ะ
พระที่เป็นเจ้าอาวาสเนี่ยให้กุญแจนี้กับหลาน นี่คือน้องกาฟิลนะคะอายุเก้าปีเนี่ยค่ะถูกน้านะคะทำร้ายร่างกายค่ะ อืม
น้องร้องไห้สะอึกสะอื้นเจ็บปวดค่ะเพราะว่าช้ำตัวเนี่ยช้ำนะคะเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำแล้วก็อาเจียนด้วย
ถูกน้าชายทำร้ายร่างกายที่บ้านที่หมู่สามบ้านปราสาททองอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมา
หนูไปชนกับพื้น เอาอ๋อจากหัวหนูโขก กับพื้นเหรอ อืม อ่าแล้วแล้วแล้วท้องเองเขาเขาเหยียบไหม เหยียบ แล้วเจ็บไหมตอนนี้ถามก่อน อ่าเจ็บ เหยียบ กระทืบด้วย เจ็บ เขาเขากระทืบหนูไปกี่ครั้งลูก กี่ครั้ง ห้าครั้ง เนี่ยค่ะ
แม่น้องบอกโอ้คนที่ทำร้ายเนี่ยก็คือน้าน้าของน้องเนี่ยแหละค่ะนายนบอายุสามสิบเก้าปี
ทำร้ายเพราะว่าคิดว่ากาฟิลเนี่ยไปขโมยกุญแจห้อง
ของพระสงฆ์ น้องก็บอกน้องไม่ได้ทำอ่าพอปฏิเสธน้าโมโห อืม
อารมณ์ฉุนเฉียวทำร้ายนะคะอย่างที่น้องเล่าให้ฟังนี่แหละค่ะ
กระชากเอาหัวโขกกับพื้นมีเหยียบท้องกระทืบด้วยตบหัวนะคะ
เหวี่ยงลงกับพื้นทั้งเตะแล้วก็กระทืบหน้าท้องน่วมไปหมดนะคะ
นี่คือเด็กเก้าขวบโดนนะคะน้าเนี่ยอ้างกับตำรวจบอกไม่ได้ทำ
ตบศีรษะเองแค่ตบศีรษะเองครั้งเดียวไม่ได้กระทืบนะคะ
แต่จำเป็นต้องทำโทษหลานจะได้เข็ดหลาบและเป็นคนดี
แต่ตำรวจเนี่ยควบคุมตัวไปสอบปากคำอย่างละเอียดแล้วค่ะ
ครับ ขณะที่พระครูสารธรรมประสาทซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านปราสาท
ก็เล่าบอกกาฟิลมาเล่นที่วัดเป็นประจำเลย

กุญแจที่อยู่ที่น้องเนี่ยคือท่านไม่ได้ใช้แล้ว
ท่านก็เลยให้น้องไปท่านเป็นคนให้เอง
เพราะว่าน้องเนี่ยขอเอาไปล็อกรถจักรยานครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับกุญแจของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่หายไป
ก็ตกใจที่น้องกาฟิลถูกน้าทำร้ายรุนแรงขนาดนี้
เพราะว่าน้องไม่รู้เรื่องจริงจริง
ก็มีการคาดการณ์กันว่าน้าที่ทำร้ายน้องขนาดนี้เนี่ย

กุญแจที่มันฉันเก็บไว้นานแล้วมันไม่ได้ใช้
มันมาเห็นก็หลวงพ่อหนูขอกุญแจไปใส่จักรยาน มันขออย่างนี้เออเอาไป
แต่ แค่นั้นแหละ แต่ไม่ได้เอากุญแจรถไฟฟ้าใช่ไหม ไอ้กุญแจไฟฟ้าเนี่ยฉันหาย
มันหาไม่เจอ ก็ถามมันเมื่อวานแล้วว่าได้เอากุญแจ รถสามล้อหลวงพ่อไปไหม
มันก็บอกว่าไม่ได้เอาไป ผู้ใหญ่บ้านบ้านประสาททองเนี่ยนะคะ
คุณวินัยแชล่มรำบอกว่าในนบเนี่ยมีประวัติ
เกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยค่ะอ่าแล้วก็ชอบขโมยปลาชาวบ้านเป็นประจำเลย
จนคือขโมยบ่อยจนได้ฉายาคุณนัทพงศ์ฉายาว่านบขโมยปลา โอ้แสดงว่าเขา
ข้าวของในบ้านก็ขโมยไปขายเอาไปซื้อยาบ้ามาเสพนี่คือ

ส่วนเรื่องคดีตำรวจสภบ้านด่านตรวจปัสสาวะนายนบก็เจอจริง
เป็นสีม่วงค่ะมีสารเสพติดจริง
ตำรวจจะส่งไปบำบัดก่อนแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานใดที่จะชี้ได้นะคะ
ว่านายนบเป็นคนทำร้ายน้องเพราะว่าเขาก็ปฏิเสธ

ขณะที่แม่ของน้องกาฟิลจะนำใบรับรองแพทย์
ผลการตรวจร่างกายของกาฟิลเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนายนบ
ในข้อหาทำร้ายร่างกายอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อาการล่าสุดของกาฟิลล่าสุดแพทย์ให้น้องกลับบ้านได้แล้ว
แต่ว่าก็ต้องพักฟื้นดูอาการอีกหลายวันค่ะ
โอ้เด็กเก้าขวบก็โดนอ่วมนี่ก็โดนหลายอย่างเหมือนกันนะคะ